มาดูเรื่องที่มันน่าตกอกตกใจกันบ้างดีกว่า

ตกใจได้ไม่เคยจริงใจเลย
ค่อนข้างจะแกล้งเสแทร่งตกใจ

คุณพระช่วย กล้วยทอดแล้วพอแล้ว
จะมากล้วยทอดอะไรไม่ต้องไปกล้วยทอดคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวพาไปร้านขายยาร้านนี้เจอกับเจ้าสิ่งนี้บุกเข้าไป
ไม่รู้ว่ามันบุกไปขอยาหรือว่าไปบุกทำอะไร

คุณคุณมันไม่สบาย

เจ้าตัวเงินตัวทอง

ไม่รู้ปวดท้องหรือว่าป่วยหรือว่าเจ็บคงเจ็บคอ
บุกไปร้านขายยาแพทย์แผนปัจจุบันของหมอหมึก
อยู่ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
บ้านเลขที่ก็มีแต่เราไม่บอก

เจ้าตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่ยักษ์เนี่ยนะครับ
เคาะประตูก๊อกอยู่หน้าร้านเลย
พยายามเข้าไปไม่รู้จะเข้าไปขออะไร
อยากได้ยาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่
คุณพี่เจ้าของร้านเขาบอกเอาไว้ว่ามันคูเหมือนกัน

สุดท้ายมันไม่ได้ยาอมแต่มันโดนเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาล็อกตัวจับไปแทนครับ

เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ไงว่ามันมาแนวไหนมันอาจจะดุร้ายก็ได้
ก็เลยไปแจ้งกู้ภัยให้มาจับล็อกตัวมันล็อกแข้งล็อกขา
พากลับคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับแหมน่าเสียดายเหลือเกิน
ถ้าได้รู้อาการเพศัตว์เขาจะได้จ่ายยาให้ถูก
ปะโถ ตกลงเป็นอะไรเลยไม่ทราบเลยเนาะ ตกลงเจ็บ
คอหรือปวดท้อง งอแล้วเนี่ย นั่นน่ะสิเออน่าจะหลายอาการ
โยกซ้ายทีขวาทีเออแบบนี้เนี่ยนะ
แต่ว่าคุณผู้ชมรออยู่ใช่ไหม
ดิฉันก็ไม่ลืมหรอก บ้านเลขที่

เพราะฉะนั้นบอกบ้านเลขที่หน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะโกรธกันนะ
บ้านเลขที่ สองเก้าหนึ่งทับหนึ่ง

ให้เล่นเลขดงเลขเด็ดแต่อย่างใดบอกว่าเกิดเหตุเกิดที่ไหน

ดิฉันเคยเจอนะตัดหน้ารถเลยอะ

รถขาดเลยไหม ทันเบรกทันกันไกลมากอันนั้นน่ะ

ตุ๊ดเลยอะเฮ้ยมันออกอะ มันออกจากพงหญ้าไง จริง

เชื่อคุณผู้ชมฟังหูเอาไว้อยู่หูนะ